ได้ทุกวัย พี่นครระเบิด ยอดขายกาวนี่นะ ได้อะไรอะเจ๊
ไม่มีเงินเข้าเลยแต่สต๊อกของหาย

เจ๊มองเหมือนผมเอากาวไปใช้ในทางที่ผิด

ไม่มีรายรับเข้าแต่ของหาย

ไม่มีรายรับแต่เราก็มีรายจ่าย
เจ๊สวัสดีเจ๊โทษทีโหมาแล้ว

เดี๋ยวนะจะเอามาให้เจ๊เล็มกินเหรอ

พูดถึงแม่แล้วเจ๊เศร้าอะ

ยังไม่ได้กลับไปหาแม่เลยจะสองปีแล้วเนี่ย
เจ๊ก็ปีนี้ว่าจะไปอยู่ตอนปีใหม่กะว่า
ไม่ได้ไปหลายปีแล้วแม่ก็เจ็บอดแอด
อยากกลับไปกราบเท้าแล้วก็ล้างเท้าแม่สักครั้งหนึ่ง

แต่เจ๊ก็คิดทบทวนนะคิดไปคิดมา

ไปกราบเท้าแม่ล้างเท้าให้แม่ได้บุญนะเจ๊

เอาจริงๆเด้เจ๊ พูดเป็นเล่นไปได้
นี่ ผมลาล่วงหน้าเลยนะ เออ

ปีใหม่ปีนี้ผมจะไปอาบน้ำให้แม่หน่อย

มันไกลอะสายยางลากไม่ถึงอะ

ว่าจะลาเจ๊สักอาทิตย์หนึ่งไปอยู่ดูแก
เพราะแกบ่นตลอดเลยแม่ผมอะ

ไม่ใช่อย่างนั้นแม่บอกไม่ค่อยสบาย

แกบอกว่าขาข้างซ้ายแกเนี่ย

มันก็เป็นโรคปวดธรรมดาพี่
จะบ้าไม่เกี่ยวกับคนแก่หรอกบอล
ข้างขวาก็อายุเท่ากับข้างซ้าย
ทำไมข้างขวาแกไม่เห็นปวดเลยอะ

แล้วอยู่คนเดียวเนี่ย

เจ๊มีพอแนะนำมาว่ามันจะไปที่

อัครปัทมะมันก็คือ

หนังสือที่ไหนเนี่ยนักคราปัทมะเนี่ย นั่นแหละฉันอยากจะจะไปที่น

ค่าเข้าถูก ที่สุด ใครรู้บ้างว่าราคาค่าบัตรเข้าสถานที่ท่องเที่ยว
จังหวัดนครปฐมสำหรับบุคคลทั่วไป สาม

แห่งไหนราคาถูกที่สุด

ค่าเข้าชมในพระราชวัง
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้พึ่งไทย สาม.
วูดแลนด์เมืองไม้
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์
แท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกา
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊ก
แกงป่วนด้วนราคา
จอยก็รับ

สำหรับฉาบทั่วไป ห้าสิบ กิโลกรัม
ลดปัญหาหลุดร่วงของเนื้อปูนในขณะฉาบ

ไม่ต้องผสมแกะแล้วใช้ได้เลย

ของผมนะเป็นปูนซีเมนต์สำเร็จรูปเช่นกัน
บอลอย่าเล่นอย่างนี้เดี๋ยวสิวขึ้น

เป็นปูนสำเร็จรูปเหมาะมากสำหรับการใช้กับอิฐมวลเบานะฮะ
อันนี้ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับผม
สำหรับ งาน ฉาบ อิฐมวลเบาโดยเฉพาะ หมด สิทธิ์รับงาน อื่นเลย
สามารถผสมน้ำและใช้งานได้ทันที
โดยไม่ต้องผสมทรายเพิ่ม

เอาละค่ะ เข้าไปฉากข้างหลังเลยค่ะ
ทำไมรีบไปอะมีนัดเหรอ
ดูรีบอะฮะ

อันนี้คือเทอันนี้ฉาบอันนี้ฉาบ

ตอนนี้ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งตัวช่วย

ฉุบเลยว่ะ โอ้ใช้ตะไคร้เหรอ เชื่อพี่คนเรามันมากับดวง
ถ้าดวงดีจริงมันมาไม่ถึงข้อเจ็ดหรอก
ข้างหลังคุณเนี่ยน่าจะมีหลายดวง มันกำลังดวง โอเค อะ พี่เลือกข้อไหนอย่างนี้ดีกว่า ถ้าพี่เลือกพี่เลือกถามทั่ว

ถ้าข้อนี้พี่ผิดเจ้าโอเคไหม

ไม่มีเจ้าอะงั้นเป๊กจะถามคุณก่อนว่า
ถ้าเล่นเกมนอกรอบเหมือนครั้งที่แล้ว ครับ

ครั้งที่แล้วคุณโดนไปแล้วหนึ่งครั้ง

อาจจะแบบอ้าวกรีดรถหรือว่ายังไง

จะเลือกอะไรเป็นคำตอบที่ถูกที่สุด ผมให้

อย่างเงี้ยมันเทพื้นมันน่าจะเทเยอะไง

คาต้องถูก ป่ะ อันนี้

ฟังคุณเป็นครั้งสุดท้าย
คุณไซมอนและคุณจิปโป้
เป๊กจะถามคุณว่าปูตาเสือน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมทั้งสามถุงนี้
คุณคิดว่าถุงไหนราคาถูกที่สุดคะ

เป๊กจะเฉลยที่ถุงแรกก่อน
และ ปูนซีเมนสำหรับฉาบ
ถุงแรกที่คุณเลือกราคาอยู่ที่

และเป๊กจะเฉลย ถุงที่สอง

คุณคะ คุณคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ

อันนี้พินาศทั้งในเกมและนอกเกมเลย

เรียบร้อย
เจ็บที่ข้อเจ็ดกับกำตัวช่วยไว้หนึ่งตัวช่วย
ที่ไม่เกิดประโยชน์แล้วนะตอนนี้

เงินที่คุณสะสมมาทั้งหมดเป็นอันสูญเปล่า
และเป๊กจะเฉลยอันสุดท้าย

ร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้น ปูนซีเมนต์
สำหรับเทพื้นเป็นปูนที่ราคาถูก
ที่สุด นะไม่เป็นไรน้อง พี่บอกไว้ แล้วว่า จบแบบ เท่ๆ
พี่จะพาไปเลี้ยงหมูกระทะ ไม่ใช่เล่นเกม

คุณไซมอนคุณตอบถูกในข้อนี้

เหมือนข้อเมื่อกี้เลย แตกต่างกับถูกสุด

อะไรอย่างงี้ไงคุณไซมอน เขาทีมงานก็ฉลาดกว่าเราไง คุณไซมอนคุณเจ็บปวดไหม
กับการที่คุณให้คุณจิปโป้กำเงินไว้ห้าหมื่นแล้วก็โยนมันทิ้งไปเลยอะ

ดู มั่นใจ ถาม ปูเนี่ยผมก็ไม่รู้แต่เขาบอกเฮ้ยเชื่อเขาโยนเงินห้าหมื่นทิ้งไป เลย
ยกมือไหว้บอกเรา ขอแก อ่า คุณเอาความมั่นใจมาจากไหน ฮะ

นี่เท่ากับว่าคุณเอาเงินห้าหมื่นวางนะ ครับ

ปรับพื้น เท ทิ้ง เท ทิ้งเททิ้ง โอ้ย

และบทลงโทษที่คุณทั้งคู่ต้องโดน

ไปข้างหน้าเลยค่ะน้าเบิร์ด
เมื่อกี้ได้ยินใครพูดนะ
ทำเลยทาเลย พูดอะไรจ๊ะ
ใครก่อน เนี่ย ขอ ข้อเดียวขอข้อเดียวใครนะ

แต่ไซมอนเขาทฤษฎีใช้ได้ใช่ไหมครับใช่
แล้วเราควรจะทำยังไง อ่ามันก็โดนทั้งคู่

อะไร คุณนิโก้และคุณไซมอนห้ามสลัดอุ๊ย
ไม่ต้องพูดมากเลยไป อย่าทำน้องอย่าทำน้อง น่าถ่ายรูปก่อน โอเค

สุดยอด
เยี่ยมเยี่ยม ทานโทษนะ โอเค
นี่ไม่ใช่แป้งนะ นี่ ปูน อะไร ก็ใช่ไง เจม ก็ปูนะดิคะ
ครับเอาน้ำใส่แล้วฉาบได้เลย
จะบ้าเหรอ อ่าคุณไซมอนตาคุณแล้ว
มามามา เอาไป
โอเค โอ้ เห็น ขอบคุณครับ
ไหมคะว่าการลงโทษอันยุติธรรมเนี่ยมันมีอยู่จริง
คุณจิปโป้วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง

นะฟันศอก ของจริง
โอ้รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ลุ้นมากมันเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรา

เราไม่น่าจริงไม่ น่ามั่นขนาดนั้น เออไม่

คุณไซมอนคุณรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้

คุณอยากจะพูดอะไรกับเพื่อนของคุณบ้าง อ๋อก็

เดี๋ยวจ่ายส่วนต่างที่คุยกันไว้เลยนะ

สองหมื่น รู้สึกดีครับ โอ้

คุณคุณทั้งคู่นี่ทำงานทำการอะไรฮะ
อ๋อตอนนี้เป็นนักแสดงอยู่ครับ ของสังกัดทีวีทันเดอร์ครับครับ
อ่าตอนนี้ติดตามผลงานอะไรคุณได้บ้างทางไหนบ้างฮะ
ติดตามได้ทางนะครับ ทางทีวีทันเดอร์เลยครับ

ในนั้นก็จะมีผลงานพวกเราทั้งหมดนะครับที่น

เทเงินทิ้งอะไรแบบนี้เข้าไปได้เลย ครับบอกไอ จีตัวเองให้เขา
ให้เขามาด่า J I F F O

วันนี้ขอบคุณทั้งสองหนุ่มมากๆเลยค่ะ

เป๊กบอกเลยค่ะคู่นี้เหมือนเขาเป็นดาวไลน์

เป๊กว่าเขาอาจจะใช้นามสกุลเดียวกับเป๊กก็ได้
คือประมาณศรีธัญญาค่ะ
พบกับเขาเลยค่ะคุณอาร์มี่และคุณอาร์มชี
แม่หนูอยากกลับบ้าน สวัสดีค่ะ คุณคะ เอ่อแฟชั่นของคุณมันดูเอ่อ มาจากฮาราจูกุค่ะ มันอะไร
แล้วค่อยไปรักษาต่อ นี่ คุณคุณเป็น downline

แล้วเกิดอะไรขึ้น รอนานหิวขนาดนี้ต้อง โอ้ยหิวมากเลย

แป๊บนึงนะคะ มีมีมีของมากินแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ได้ค่ะของนี่ลา
หูกระดิกได้ โอ้นั่ง นั่ง นั่งชิดหมอพลอย อ๋ออาม ชีนี่ฝึกมาจากโรงเรียนแล้วเนาะ เคนายส่งเข้าประกวด นะฮะ โอ้ อุ้ยแป๊บนึงไหนนั่งสินั่งนั่ง ขอมือหน่อย สัตว์เลี้ยงค่ะใช่ สัตว์เลี้ยงที่บ้านอะเอาไปรับ คุณ คะคุณเป็นคู่ซีกันได้ยัง ไงคะ ตายค่ะ ค่ะ

เราเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน ค่ะ

แล้วก็เราคือเป็นลูกชายคนเดียวเหมือนกันด้วย

โตมาก็เออจะได้ลูกชายที่แบบมาดแมน handsome อ่าฮะ
แต่ที่สำคัญ เรา เป็น ตุ๊ดเหมือน กันค่ะ พวก เรา เป็นตุ๊ดเหมือนกันค่ะ
เอาล่ะพวกเธอฟังแล้วพวกเธอคงรู้สึก finale เลยใช่ไหมคะ?

เป๊กมั่นใจว่าเราควรเริ่มเล่นเกมกันได้แล้วค่ะ
ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มเกมกันค่ะ
เป๊กจะถามคุณว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

พี่มาซื้ออะไรครับ อ้าวไม่ได้มาซื้อแล้ว ไม่ได้มาซื้อ
นี่น้าพูดมึงกับใครอะ ฮะ
เฮ้ยถ้าทำน้านะข้ามศพน้าไปก่อนด้วย เฮ้ย

บ้าแล้วนะ คำพูดไม่เข้าท่าระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่นะนะ มาละสิครับเมื่อน้าค่อมเจอนักเลงความฮาไม่บรรยะบรรยังแน่นอน